ก็เห็นว่าเรานั่งหวีผมแล้วเราก็มองไปที่รีเฟคกระจกที่มันสะท้อนไปข้างหลัง
มันมีอะไรสักอย่างกลมกลมอะอยู่บนตู้เย็นอะ

เขาจะมาเตือนว่าแบบเรากำลังหลับอยู่
แล้วเขาก็มาตะคอกในหูว่าแบบ
วันนี้ขอโทษนะคะสามวันนี้มึงอย่านั่งรถนะ
ถ้ามึงนั่งรถมึงจะตายโหง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในค่ำคืนของวันศุกร์แบบนี้ครับ

แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุย
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้ง
นั่นก็คือคุณพลอยนั่นเองครับ
คุณพลอยเป็นพนักงานของบริษัทเอกชน
เคยมาเล่าเรื่องปากดีกับรายการของเราเอาไว้
ครั้งนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้น
ไปติดตามรับชม พร้อมกันเลยครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
อยู่ในวีดีโอคอลกับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรามาแล้วหนึ่งครั้ง

ใช่ค่ะก็จะมีระยะเนาะช่วงโควิด

มาฮะมาว่ากันถึงประสบการณ์ที่จะคุยกันในค่ำคืนวันนี้

เรื่องที่คุณพลอยจะมาเล่ามาพร้อมกับสองเรื่อง

เรื่องแรกเนี่ยเจอตอนที่เรียนมหาลัย

เรื่องที่สองก่อนทำงาน

เออมาพร้อมกับเรื่องจำใจอยู่

เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องตอนที่สมัยมหาวิทยาลัย
ค่ะก็คือด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนอะพี่เนาะ

ก็เลยกะว่าเอาละเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์จะเปิดเรียนเนี่ย
หนูต้องเข้าไปก่อนต้องเข้าไปหาหอก่อนหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้า

ก็ search อินเทอร์เน็ตไปเจอที่พักที่หนึ่งค่ะ
โจทย์ที่เราต้องการคือขอความสงบไม่วุ่นวายมากมายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็โอเคได้ที่ที่หนึ่งก็โทร confirm กันเรียบร้อย
ก็วันที่เข้ามาขนของย้ายเข้ามาอยู่ในหอกัน
ค่ะก็คือจะมีญาติพี่น้องมากันหลายคนเลย
สรุปว่าพอมาถึงสถานที่เนี่ย
สงบไม่วุ่นวายจริงด้วยเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามมหาลัย
แล้วก็อยู่เป็นหอพักริมสุดคือไกลผู้ไกลคนและไกลที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็โอเคดีเหมือนกัน
ฝั่งนิติอะค่ะเขาก็พาเราไปที่ห้องที่เราไปจองไว้
แล้วที่บ้านพลอยชอบหมดเลยเพราะว่ามันเป็นห้องที่อยู่ชั้นล่าง
มันจะเป็นตึกอาคารสูงประมาณห้าชั้นเราอะอยู่ชั้นล่าง
ซึ่งจริงจริงตัวเราเราไม่โอเคเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้ห้องห้องเนี้ย
คือเหมือนเดินเข้าตัวอาคารไปมันก็จะเป็นบันไดอยู่ตรงกลางตึกเลย

เราอยู่ชั้นล่างเป็นห้องที่อยู่ติดกับบันได
เรารู้สึกว่าเสียงมันจะต้องดัง คนขึ้นลงดังแน่ก็แบบ อะโอเค อยู่ก็อยู่
บรรยากาศห้องจริงเราก็ไม่อยากอยู่เพราะว่าบรรยากาศห้องมันอึดอัดมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพื่อความปลอดภัยญาติสบายใจแล้วก็โอเคอยู่ก็ได้
คืนแรกขนของเข้ามาเสร็จเรียบร้อยคืนแรกน้าพลอยมานอนเป็นเพื่อน อืม
เราก็เก็บของนอนกันสักประมาณเที่ยงคืนก็ยังนอนไม่หลับ
ตีหนึ่งก็ยังนอนไม่หลับพลอยกับน้าเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันบนเตียง
น้าก็จะนอนหันหลังเรานอนหันหลังให้กันนะคะ
น้านอนหันหน้าไปทางประตูห้องส่วนเรานอนหันหลังให้น้า
แล้วด้านหน้าเราก็จะเป็นระเบียง
พอตกตอนกลางคืนตีสองก็ยังไม่หลับหยิบมือถือมาดู
ดึกจังไว้สักพักนึง ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงค่ะ
เดินเหมือนนางแบบเลยพี่แจ๊ค สับขาแบบตึกตึกตึกได้ยินเสียงไกล
คืออาคารนี้มันจะมีปีกซ้ายปีกขวาพลอยอยู่ตรงกลาง ครับ
ได้ยินเสียงไกลไกลมาแล้วเดินเดินเดินเดินเดิน แล้วเขาก็มาหยุดหน้าห้องเรา สักพักหนึ่งแล้วเขาก็ อืม
ไปปีกขวาพลอยก็คิดว่าเขาคงลังเลว่าจะขึ้นบันไดไปชั้นสอง
ดีไหมเพื่อนอาจจะงงห้องว่าแบบเพื่อนอยู่ชั้นไหนกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ย
นึกในใจเที่ยวดึกเหมือนกันเนอะเด็กกรุงเทพเที่ยวดึกเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็นอนสักพักนึงเขาเดินไปจนสุดริมแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกพี่แจ๊ค
ตึกตึกตึกตึกแล้วก็มาหยุดหน้าห้องเรา แล้วเขาก็เดินไปปีกขวา ครับ
แล้วก็เดินวนอยู่อย่างนี้ค่ะปีกซ้ายปีกขวาปีกซ้ายปีกขวา
แต่ทุกครั้งคือจะต้องมาหยุดหน้าห้องเรา อืมจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
มันนานมากมันมันนานมากมากแล้วจะสะกิดน้าแต่เราก็แบบ
ก็กลัวว่าเขาจะหลับอยู่เพราะว่าเรานอนหันหลังให้กันแล้วก็แบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ เป็นอย่างเงี้ยอยู่สักประมาณชั่วโมงนึง อืม
เราก็อะเผลอหลับไปจนตอนเช้าก็มาคุยกับน้าบอกว่า
เมื่อคืนได้ยินเสียงไหม อืมทำไมแบบเสียงรองเท้าส้นสูงเขาต้องมาหยุดหน้าห้องเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
บอกว่าได้ยินได้ยินชัดเลยพลอยได้ยินยังไงก็เล่าให้เขาฟัง
เขาบอกว่าไอ้ตอนที่หยุดเนี่ยเขาเห็นเป็นผู้หญิงอืม
เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ทะลุออกระเบียงไป นั่นคือสิ่งที่น้าเห็น
ใช่ค่ะแล้วคือเขาก็เดินใหม่แล้วเขามาหยุดหน้าห้อง
แล้วเขาก็ทะลุออกระเบียงไปวนทำหลูบวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
จนเราแบบเอาแล้วน้ามานอนเป็นเพื่อนคืนเดียวคืนต่อไปทำไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันต่อมาก็คือน้าก็กลับแหละเราก็อยู่ก็อยู่ไปเรื่อยก็จะเจอเรื่องแปลกจากที่หอพักเนี้ยค่ะ
หลักก็คือเราจะเจอเงาทีนี้เริ่มเจอเองแล้ว
ตอนกลางคืนเราจะเจอเงาของคนที่เดินทะลุประตูห้องเรา
เดินเข้ามาในห้องเราแล้วก็ทะลุออกระเบียงอืม
เป็นแบบนี้บ่อยมากพี่แจ๊คเป็นเหมือนเป็นเหมือนทางของเขาอะ
ที่เขาเดินไปเดินมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กออกระเบียงซึ่งหลังคอนโดของพลอยอะ
เป็นป่าครับเป็นพื้นที่ป่าไปแล้วอย่างเงี้ค่ะ
ก็จะเจอเรื่องเรื่องเดินผ่านห้องเนี่ยบ่อยแล้วจะมีเรื่องของของล่วง
ของในห้องอยู่อยู่ของล่วงอย่างเช่นใช่ค่ะ
มือถือพลอยวางอยู่อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่ามันวางอยู่อย่างนี้นะพี่แจ๊ค
แต่มันล่วงตุ๊บ วางแนบแนบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ล่วง
มีคนไปปัดมันอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ
แก้วน้ำวางอยู่มีน้ำนะล่วงครับที่ที่มันอยู่นิ่งนิ่งของมันอะ
มันล่วงแล้วก็แบบ ทีแรกคิดว่าเป็นหนู ครับ หลังหลังก็เอ๊ะ
เริ่มไม่ใช่แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อันตรายกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังเฉยอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่แปลกคือ พลอยจะฝันว่าพลอยโดนฆ่าตายบ่อยมาก
อันนี้บ่อยจริงฝันว่าจะมีคนเดินมาจากระเบียงค่ะ ครับ
ที่เดิมอีกแล้วเหมือนนอกระเบียงเป็นอะไรไปไม่รู้อะแต่นอกระเบียงจะต้องมีความอะไรสักอย่างที่จะมีคนเดินเข้าออกเข้าออกมาทะลุห้องเราอะ
แล้วเขาในฝันพลอยอะจะชอบมีคนเดินมาจากระเบียงแล้วก็มาจิกหัวเรา ไปที่ป่านู้นแล้วก็ยิง
หรือไม่ก็ฟาดหรือไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยคือฝันว่าตัวเองตายบ่อยมากผู้ชายร่างใหญ่ใหญ่ค่ะ
อืมคือฝันบ่อยจนถึงขั้นในฝันบอกกับตัวเองว่าตายอีกแล้วเหรอ ครับ
อะไรอย่างนี้แบบต้องตายอีกแล้วเหรอเออก็ตายไปเถอะเดี๋ยวก็ตื่นอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะการตายมันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ค่อยโอเคแล้วคือ ครับ
เรานอนอยู่แล้วก็ฝัน พลอยอะฝันว่าพลอยอะตื่นขึ้นมากลางดึก ครับ
สถานการณ์เหมือนจริงมากพี่แจ๊คแล้วเราก็มานั่งหน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง
แล้วก็นั่งหวีผมอืมแล้วในระหว่างที่หวีผมคือห้องพลอยมันจะเปิดไฟสลัวสลัว
ดวงเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วมันก็จะเห็นแบบสลัวหน่อย
ก็เห็นว่าเรานั่งหวีผมแล้วเราก็มองไปที่รีเฟคกระจกที่มันสะท้อนไปข้างหลัง ครับ
มันจะมีตู้เย็นที่สูงประมาณเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วบนตู้เย็นมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือในความเป็นจริงนะคะแต่ว่าในความฝันอะ
พลอยเห็นว่ามันมีอะไรสักอย่างกลมกลมอะอยู่บนตู้เย็นอะอืม
แล้วพอตาเราโฟกัสได้เรื่อยเราเห็นคอเราอะพี่แจ๊ค ถูกตัดอะ
หัวเราเหรอ วาง อยู่บนหลัง ตู้เย็นน่ะนะ ใช่ ใช่ค่ะก็คือใช่
คือบนหลังตู้เย็นอะมีหัวเราอยู่ เอ้ย
ในฝันพลอยก็คือแบบ ทิ้งหวีทิ้งของทุกอย่างแล้วลงไปกรี๊ด
อยู่ข้างเตียงฟุบที่พื้นแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่ข้างเตียงครับ
จนกระทั่งตื่นเพราะว่ามีโทรศัพท์แม่พลอยโทรมา
พลอยก็ตอนนั้นตีห้ามั้งพี่แจ๊ค แม่พลอยก็ไม่เคยโทรมาเวลานี้เลย
แม่เอกใจแม่บอกว่ารู้สึกยังไงก็ไม่รู้อืม
รู้สึกอยากโทรหาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็โทรมาแล้วก็
คือเราก็ตื่นจากฝัน แล้วสภาพที่เราตื่นคือเราก็ลงมาฟุบ
จากข้างข้างเตียงอย่างเงี้ยพี่แจ๊คแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดน้ำหูน้ำตาไหลแล้วเราก็แบบ
เราก็ไม่ใช่คนนอนดิ้นเนอะทำไมเราลงมาอยู่แบบอย่างเงี้ยข้างเตียงได้ อืมอืม
ก็เลยเล่าให้ที่บ้านฟัง คือตลอดระยะเวลาเป็น
เป็นช่วงเวลาที่เราอยากย้ายห้องมากพี่แจ๊คคืออยากย้ายไปอยู่ตึกอื่น
ภายในหอนี้ก็ได้แต่ขอย้ายไปอยู่ตึกอื่นเถอะที่มันไม่ใช่ห้องนี้อะไรเงี้ย อืม
แต่ด้วยความที่ในสัญญาเขาบอกว่าให้อยู่หกเดือนคือห้ามย้ายต้องอยู่ที่นี่หกเดือน
แล้วเราก็แบบไม่อยากมีปัญหาไม่อยากทำให้ที่บ้านเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ก็อยู่
แต่ก็จะบอกกับที่บ้านตลอดว่าแบบพลอยนอนไม่ค่อยหลับเลยชอบฝันประหลาดประหลาดจนล่าสุดที่แบบฝันเห็นหัวตัวเองอยู่บนตู้เย็นอะไรเงี้ย
พ่อได้ยินพ่อก็เริ่มรู้สึกไม่โอเค เขาก็เลยแบบ เอาเซ็ต เซ็ตพระพุทธรูปอะค่ะเอามาให้อะไรเงี้ย ครับครับ อืมอืม
เราก็ไหว้บูชา มันก็ดีอยู่ขึ้นได้สัก สักแป๊บเดียวสั้นนะคะ
สักอาทิตย์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราสบายใจ ครับ
แต่เพื่อนรอบตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่เจอเราก็จะบอกเหมือนกันว่า
เราดูโทรมเราดูเป็นคนที่นอนไม่เต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากย้ายอยู่ตลอดเวลาไปถามนิติอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดสัญญาเดือนนี้มีห้องไหนว่างอีกไหมตึกไหนว่างอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนกระทั่งช่วงหลังหลังอะห้องที่อยู่ข้างข้างพลอยอะ
เหมือนเขาเอาคุณยายมาอยู่ด้วยอะค่ะพี่แจ๊คอืม
คือเรื่องแปลกมันก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยนะแต่มันก็จะเพิ่มความแบบ
อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายด้วยความที่แบบพลอยรู้สึกว่าข้างห้องเขาเอาคุณยายมาอยู่ด้วย ครับ
แล้ว เขาทะเลาะกับคุณยายหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่หลังเที่ยงคืนอะพลอยจะได้ยินเสียงคุณยายเขาร้องไห้ตลอด
อืมทุกคืนเป็นทุกคืนเลยจนเรารู้สึกแบบ
ทำไมเขาไม่น่ารักทำไมเขาแบบ ทะเลาะกับยายเหรอทำไมปล่อยให้คนแก่เขาร้องไห้แบบดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
เราก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายแล้วเราไปคุยกับนิติมาแล้วว่าพรุ่งนี้สอบวันสุดท้าย
เช้ารุ่งขึ้นจะขอย้ายเลยไปดูห้องอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
คืนวันที่สอบวันสุดท้ายพลอยก็นั่งพิงพิงเตียงอะค่ะ
แล้วก็นั่งอ่านหนังสือครับสักพักหนึ่ง
เราเปิดวิทยุเบาๆไปด้วยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือสอบ
แป๊บนึงได้ยินเสียงคุณยายร้องไห้อีกแล้ว
ทีนี้ร้องแบบร้องโฮกร้องหนักจนเราแบบ อะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยปิดวิทยุ
แล้วก็ฟังนั่งฟังเสียงอยู่แป๊บนึง ก็รู้สึกแบบ เหมือนคนฟิลขาดอะพี่แจ๊ค
ไม่ไหวแล้วเว้ยอย่างเงี้ย หยิบมือถือเอ้ยหยิบโทรศัพท์ของหอ
มันสามารถกดเลขสี่ตัวแล้วโทรภายในในหอเดียวกันได้เลยค่ะ
กดไปที่เบอร์ห้องข้างกดปุ๊บโทร
ระหว่างที่มันเป็นแบบรอเขารับสายอะ ครับ
พลอยก็ฉุกคิดนิดนึงว่า

ทำไมต้องว่าด่าคุณยายแรงขนาดนั้น เออ ใช่ค่ะ
ไม่ตีกันได้ไหมเราอยู่ข้างห้องเรา
แบบได้ยินทุกคืนเราก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอ่านหนังสือสอบ
ระหว่างที่รอสาย มันมีความคิด
อันหนึ่งที่เข้ามาในหัวพลอยคือ
ทำไมเราได้ยินแต่เสียงยาย
แต่ทำไมเราไม่เคยได้ยินเสียงคนในห้องเลย

ก็เลยแบบเออว่ะทำไมวะ

พอวางสายยายร้องอีก

เลเวลของคุณยายร้องประมาณไหน

ร้องแบบเหมือนเขาเสียใจมาก

เราถึงรู้สึกว่าเราฟิลขาดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เสียงโทรศัพท์ข้างห้องก็ดัง

แต่เราไม่เคยเห็นคนข้างห้องเลยนะครับ

ก็เริ่มท่องนโมท่องอะไรอย่างนี้

ไปเที่ยวไปโรงเรียนไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
วางอยู่บนโต๊ะรีดผ้า

มันตกลงมาข้างใช่ป่ะคะ

กระเป๋าพลอยหนักด้วยนะเป็นคนแบบบ้าสมบัติอะ

ก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย

ว่าแบบพรุ่งนี้จะย้ายห้อง พี่แจ๊คเชื่อไหมว่า คืนนั้นพลอยไม่เจออะไรแต่ตื่นเช้ามาเก็บของอะไรเรียบร้อย ครับ
พลอยเปิดประตูเอารถเข็นอะไรมาเรียบร้อยขนของ
พอยเห็นห้องข้างพลอยอะที่มีคุณยายร้องไห้อะค่ะ
เขาแง้มประตูอยู่อืมแล้วก็มีเหมือนแบบแม่บ้านแง้มประตูทุกห้องเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยพี่แจ๊ค เออเออ ในห้องนั้นไม่มีอะไรเลย
พลอยก็เลยถามเขาว่า ย้ายเขาเขาย้ายไปเขาย้ายไปแล้วเหรอคะ
บอกย้ายไปแล้วย้ายไปนานแล้วไม่มีใครอยู่นานแล้ว
คือเข้ามาทำความสะอาดเพื่อที่จะแบบมันปิดเทอมเดี๋ยวก็ต้องเตรียมรับ คนล็อตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะพลอยมั่นใจว่าไม่มีใครย้ายห้องเร็วเท่าพลอยแล้ว อืม
เท่ากับว่าห้องข้าง เราที่ เราได้ยินเสียงมาตลอดเวลา ห้องว่า แต่ห้องนั้น ไม่มีใครเลย
ใช่ค่ะไม่มี ห้องว่างค่ะแล้วพีคกว่านั้นคือด้วยความที่พลอยอยู่ตึกตรงกลางอยู่ห้องตรงกลางใช่ปะคะ
เรามองไปฝั่งปีกปีกขวาของตึก มีอีกห้องนึงกำลังย้ายอยู่เหมือนกันครับ ครับ
พลอยก็เลยคุยกับเขา เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่แล้วเขาแบบเขาเจออะไรแปลกเขาก็อยู่ไม่ได้ อืม
จับใจความได้ว่าทั้งชั้นอะพี่แจ๊คทั้งชั้นล่างทั้งหมดอะ
ไม่มีใครเลยมีแค่ห้องพลอยกับห้องปีกขวาที่กำลังจะย้ายออกวันเดียวกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนั้นได้คุยดีเทลรายละเอียดกับเขาไหมว่า
ไอ้ที่บอกว่าเจออะไรแปลกอะได้คุยลึกกันไหมครับว่าเขาเจออะไร
เหมือนเขาไม่อยากเล่าพี่แจ๊คแต่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแปลก เขาได้ยินเสียง ครับ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเจออะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
แล้วคือเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องลี้ลับที่ไม่ใช่แบบการทะเลาะอะไรกับคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เลย

ผลสุดท้ายคือย้ายออกมาแล้วรู้ประวัติความเป็นมาของหอพักที่นั่นไหมฮะ
พอยรู้อย่างหนึ่งว่าการสวดมนต์ของพลอยไม่มีความหมาย

เพราะว่าพื้นที่พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของพุทธอะค่ะ

การแก้ปัญหาด้วยการแบบไหว้พระไหว้พระเอาพระมาเอาพระมาไหว้ไหว้ไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็

คือไม่รู้ว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากพื้นที่หรืออดีตของห้อง
แต่ละห้องที่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ทราบค่ะแต่ว่าทราบอยู่อย่างหนึ่งคือ
หอพักย่านนั้นอะพี่แจ๊คขึ้นชื่อทุกหอเลยค่ะ

เลยคิดว่าน่าจะเป็นว่าด้วยพื้นที่
ลักษณะเนี่ยที่คุณพลอยเล่าผมว่ามันเหมือนกับทางผีผ่านนะ
เหตุการณ์กลับไปในคืนที่คุณน้ามานอนเป็นเพื่อน

คุณน้าบอกไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ลักษณะเป็นยังไง
เขาเหมือนนักศึกษาค่ะพี่แจ๊ค คือ

แต่คือด้วยช่วงวัยเหมือนนักศึกษา
ผมยาวแต่งตัวเหมือนไปเที่ยว
เดินเข้ามาแล้วก็ทะลุออกไปข้างหลัง
เดินเข้ามาแล้วก็ทะลุออกไปข้างหลัง
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเริ่มต้นเดินเดินใหม่
เท่ากับว่าคุณพลอยอยู่ที่หอนั้นเนี่ย

พลอยเดาว่าก็คือ
หนึ่งสองเทอมอะพี่แจ๊ค
หนึ่งปีเต็มเต็มน่าจะได้

ใช่พี่แจ๊คคือพลอยอยากอยากย้ายอยากย้าย

แต่ว่าก็อยากจะให้อยู่จนครบสัญญา

นั่นคือจำใจอยู่ครั้งแรกตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย
ช่วงเรียนใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ชีวิตก็เป็นไปตามปกติ
ไม่คิดว่าจะกลับมาเจอเรื่องนี้อีก
ใช่ค่ะก็คือต่อจากหอพักอันนั้นเลยค่ะ อืม
พอออกจากหอพักก็คือได้ย้ายห้องอะไรจนเรียนจบเรียบร้อย
เสร็จปุ๊บ พอเริ่มทำงานพลอยมาเช่าคอนโดแหละ
เอาให้มันอยู่ติดกับที่ทำงานเพราะว่าเราเป็นคนแบบขี้เกียจเดินทางเนอะ

ก็ไปเจอคอนโดอยู่คอนโดนึงเก่ามากแล้วพี่แจ๊ค
แต่ว่าค่าเช่าเขาโอเคดีแล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงาน
แล้วก็ก็เลยไปเช่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คอนโดนี้ แปลนห้องเป็นเป็นคอนโดที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันพี่แจ๊ค
แปลนห้องของเขาที่พลอยไปเช่าอยู่เนี่ยมันจะเป็นห้องห้องหนึ่งห้องนอน
คือเปิดประตูไปปุ๊บห้องน้ำจะอยู่แบบขวามือ
ตรงกลางคือห้องนั่งเล่นแล้วก็ขวามือเนี่ยถัดไปลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน
ที่นี่โอเคทุกอย่างเลยค่ะแต่ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือห้องนอน
ห้องนอนของเขาเนี่ยจะมีตู้เสื้อผ้า ที่ใหญ่ขนาดหนึ่งผนังห้องอยู่ในห้องนอน

ผนังค่ะคือเปิดประตูห้องมือขวาเปิดประตูห้องผลักไปปุ๊บเห็นปลายเตียงแล้ว
แล้วทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือเป็นตู้เสื้อผ้าแนบติดไปกับผนังเป็นบิวอินเลยค่ะ
ซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี้ยมันเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าคือเป็นไม้เก่าแต่ว่าเขาตี
เขาเรียกว่าอะไรนะ ตีร่องเพื่อให้ใส่บานประตูกระจกอันใหม่
แล้วเป็นกระจกกระจกเงานะพี่แจ๊คทั้งบานไล่ยาว
นั่นเท่ากับว่าตู้เสื้อผ้านี้มันวางขนานอยู่กับเตียงอะพี่แจ๊ค

ทีแรกพลอยเห็นพลอยก็มันประหลาดเนอะเวลานอนเราก็เหมือนนอนเห็นตัวเอง
ลุกขึ้นนั่งก็เหมือนแบบเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเริ่มแปลกตรงที่พอเราเข้าไปอยู่พลอยไม่รู้ว่าเราเราเราคิดไปเองหรือเปล่า
หรือเรามันเกิดขึ้นจริงคือพลอยเจอบ่อยมากกับการที่เวลาพลอยตื่นแล้วพลอยเห็นหน้าพลอยเป็นคนอื่น
หมายถึงว่าพอเราลุกขึ้นมาแล้วเรามองไปที่กระจก
หรือพลิกตัวนอนแล้วบิดตัวคือหน้าเราเป็นคนอื่นนะคะพี่แจ๊ค
หรือบางทีคือมีคนอื่นมาซ้อนข้างหลังเราอะครับแต่เขายิ้มให้นะคะ
เหมือนเวลาเราเพิ่งตื่นเราก็ไม่ได้ยิ้มใช่ไหมพี่แจ๊ค
หันไปปุ๊บ ใครก็ไม่รู้อะแต่ไม่ใช่เราแล้วอะตรงเนี้ยตรงหน้าเราอะ ครับ
แต่เขายิ้มให้เราทุกครั้งเลยอะเราก็แบบไม่ค่อยสบายใจ
แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลเรื่องแบบทำยังไงถึงจะปิดกระจกอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันใหญ่เกินไปจริง
ก็เจอเจอเรื่องนี้กับเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องค่ะพี่แจ๊ค
จะมีเรื่องของเสียงที่เข้ามาคุยกับเราก็มี
พลอยเคยครั้งหนึ่งคือเขาจะมาเตือนว่าแบบเรากำลังหลับอยู่
แล้วเขาก็มาตะคอกในหูว่าแบบสามวันนี้ขอโทษนะคะสามวันนี้มึงอย่านั่งรถนะ

พลอยก็สะดุ้งตื่นเลยแล้วแบบประโยคนั้นมันชัดมากแล้วก็
อะไรวะมาเตือนเหรอหรืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองก็คือไม่ไปไหนเลยไม่ใช้รถเลย
ก็คือไปเดินไปทำงานแล้วก็กลับ

เพราะมันเป็นประโยคที่ชัดมากคือจะไม่เชื่อก็เขาบอกว่าจะตายโหง
เราก็เลยแบบวันที่หนึ่งวันที่สองเชื่อแล้วก็เล่าให้แฟนฟัง
แต่แฟนเขาก็จะบอกว่าไร้สาระ

ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าไปเราจะเอารถไปจริงเหรอ
ก็ลองก็ได้แต่ขอไปกินใกล้
ขับรถไปที่ร้านที่จะกินข้าวอะพี่แจ๊ค ครับ

รถชนกับรถยนต์เราใช่
สามสี่ครั้งในระยะแบบแค่สองกิโล
หมายถึงว่าเดินชนสามสี่ครั้งเลยเหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาฉลับแล้วก็ล้ม

เหมือนเขาไปฉลับกับพื้นแล้วมันลื่นมั้งค่ะ

ก็เลยแบบไม่เอาแล้ว
ก็พยายามแบบโอเคเขาน่าจะมาเตือน
เขาก็ยังไม่ได้ทำร้ายเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าอยู่ที่ห้องนี้ขออย่างเดียวคือ

บอกว่าถ้าจะอยู่ที่นี่ห้ามกินเลือด

มีแค่เรื่องเลือดอย่างเดียวค่ะ

หรือบางวันคือแบบเห็นเราอยู่คนเดียว

แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังโอเคนะ
คือแบบไม่ได้มาน่ากลัวมาก

จะมีแค่เรื่องกินเลือดค่ะที่โดนตะคอก

คือเราชอบกินแกงเขียวหวาน
ที่มันแบบใส่เลือดแกงไก่ที่มันใส่เลือดใช่ไหมพี่แจ๊ค
แล้วก็คือครั้งแรกที่รู้ว่าห้ามกินก็คือ
เราก็กินตามปกติสักพักมีเสียง

พัดก็แบบขอพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
อืม แล้วก็กินเข้าไปครับแล้วก็เป็นเสียงทีเนี้ยตะคอกเลยว่า
กูบอกว่ามึงอยากกินเลือด ก็เลยแบบวาง ใช่คือเขาขอแค่อย่างเดียว
นั้นคือเขาไม่อะไรเลยก็เลย ก็เลยแบบโอเคถ้าเราถ้าเรา
ถ้าเราไม่กิน เขาก็ยังไม่มาทำอะไรเราก็ถือว่าคอยมาเตือนมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยัง โอเคแต่ คนที่เจอเขาในสภาพที่ไม่ดีครับ ครับ
จะมีคนเดียวคือแฟนพลอย มีอยู่วันหนึ่งเราคุยกันว่า อืม
เลิกงานแล้วถ้าใครเลิกงานก่อนเดี๋ยวไว้ไปกินข้าวกันนะ
ก็เดี๋ยวมารอมารอที่คอนโดก็ได้แล้วเดี๋ยวถ้าพลอยเลิกงาน
ก็เดี๋ยวจะตามมาแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน วันนั้นพอพลอยเลิกงานเสร็จ
เขาส่งมาบอกแล้วแหละว่าเขาเลิกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดก่อนละกัน
เดี๋ยวไปรอครับปรากฏว่าพลอยเลิกงานพอไปถึงที่คอนโดอะพี่แจ๊ค
เปิดประตูเข้าไป ไฟในห้องอะเปิด อืม ไฟตรงกลางอะค่ะเปิด ครับ
แต่แฟนพลอยไม่อยู่ พลอยก็เอ้าไปไหนอะรอไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
ก็เลยโทรหาเขาเขาก็เลยบอกว่าลงมาลงมาลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยลงมาก่อนลงมาก่อนพลอยก็เลยลงไป
แล้วก็เห็นเขานั่งรออยู่ใต้คอนโดอะค่ะครับพลอยก็บอกเอ้ย
ทำไมไม่ขึ้นไปรอข้างบนเปิดแอร์เย็นเย็นอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้เขาเจอเรื่องแปลกมาอยู่
อันนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปรอ
เขาก็เปิดไฟห้องตรงกลางเสร็จปุ๊บเขาก็แบบอยากเอ็นตัวอย่างเงี้ยพี่แจ๊คครับ
เขาก็เลยเปิดประตูห้องนอนเข้าไป พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไป
พอสิ้นเสียงประตูที่มันแอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันมีเสียงอื๊ด ของบานกระจกบานใหญ่ที่มันถูกเลื่อนเปิด
คือเขาเปิดประตูคือมันพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเสียงมันควรจะหยุด
แต่มันมีเสียงอีกอันหนึ่งที่มันถูกเปิดอยู่คือกระจก
แล้วเขาก็เห็นว่าพอเขาเหลือบตามองไปอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นหัวคนอะค่อยๆโผล่มาดูเขาอย่างเงี้ย

จากในตู้ค่ะโผล่มาจากในตู้แล้วคือแบบเอียงแล้วเป็นแบบผมยาวเอียงแล้วมองเขาอย่างเงี้ย

เขาก็เลยทิ้งทุกอย่างแล้วก็ลงไปนั่งข้างล่าง

ทางที่เขาแบบไม่ค่อยชอบคนแปลกหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอยังว่า พอยังว่าคนเนี้ยเขาก็ยังแบบดูแลห้องดูแลเรา ก็ยังโอเคค่ะแต่ว่าคอนโดเนี้ยที่พลอยเจอ ครับ
ที่เขาไม่ค่อยดูแลเราแล้วหลอกเราก็คือข้างนอกห้อง

มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เลิกงานเหมือนกัน

ซึ่งสำนักงานนิติเนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามลิฟต์
ซึ่งตอนเรากลับไปเนี่ยมันประมาณสองทุ่มแล้วนิติเขากลับแล้วเขาก็ปิดไฟห้องนิติ
ซึ่งห้องนิติมันเป็นกระจกอะค่ะ คือเรามองไปแล้วแบบอ๋อมันมืดแล้วเขากลับบ้านกันแล้ว เราก็ บิดตัวหันหลังไปแล้วก็กำลังจะกดลิฟต์ ครับ
ในระหว่างที่รอลิฟต์อะพี่แจ๊คคำว่ามวลพลังงานอะ
หนูรับรู้ได้ถึงมวลพลังงานบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่ปกติแล้ว
พอลิฟต์เปิดอะค่ะหนูก็เข้าไป
เข้าไปยืนอยู่ในลิฟต์แล้วก็กดชั้นของตัวเองในระหว่างที่กดชั้นอะ
หนูก็มองมองแบบเหมือนตามองตรงไปอย่างนี้ค่ะที่ห้องนิติ
ด้วยความที่ของเขามันปิดไฟมันเลยรีเฟคแสงสว่างจากในลิฟต์อะ
ให้เราเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนซ้อนเราอยู่
ข้างหลัง ตัวใหญ่ใหญ่แบบ สูงกว่าเยอะเลยค่ะ สูงกว่าเรา อุ้ย
แล้วเขาก็ยืนซ้อนแล้วลิฟต์มันก็กำลังจะปิด หนูก็เลยแบบ ครับ
คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยลิฟต์ปิดไปแล้วเราก็ไปยืนชิดผนังฝั่งหนึ่ง
เพื่อให้รู้ว่าแบบมาอยู่ข้างหลังเราไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ความรู้สึกยังรู้สึกแบบไม่ปกติตลอดระยะเวลาจนมันขึ้นไปถึงชั้นที่เราอยู่ ครับ
พอลิฟต์เปิดปุ๊บพลอยก็รีบแบบควักกุญแจทุกอย่างอะไรเงี้ย คอนโดมันมืดมากค่ะ
ทางเดินทุกอย่างมันมืดมากแสงมันมืดสุด
แสงไฟที่มีอยู่ที่เดียวตอนนั้นคือแสงไฟจากลิฟต์ อืม
อ่า จนพลอยหันไปอะพลอยเห็นผู้ชายคนนั้นอะพี่แจ๊ค
ครับเขารีบเขารีบวิ่งออกมาจากลิฟต์อุ้ย
คือลิฟต์มันจะปิดจะปิดคือใจหนึ่งเราก็อยากให้มีแสงลิฟต์ให้มันสว่าง
แต่อีกใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็วิ่งฟุ๊บ วิ่งแบบเหมือนจะวิ่งมาหาเราด้วยความเร็วที่สูงมาก ครับ
หนูรู้ตัวอีกทีคือมืออะพี่แจ๊คกำลูกบิดมือก็ไขกุญแจอย่างนี้
แต่ตัวเนี่ยลงไปนั่งกองกับพื้นแล้วอะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถึงในห้องเราจะจะก็น่ากลัวอยู่แต่ก็น่าจะปลอดภัยกว่าข้างนอกค่ะ
แต่ตอนที่เขาวิ่งมาเขาไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม

คือเขาจะถึงตัวแล้วเขาหายไป
โอ้ย คอนโดอะไรวะเนี่ย ยังอยู่ต่ออีกนานไหมอะ
อยู่ได้สัก หนูว่ามีสองปีค่ะ
เดี๋ยวนะคุณพลอยอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะในห้อง สองปี
ซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้

ทำบุญอะไรให้เขาบ้างไหมอะตอนที่อยู่อะครับ
พี่มีทำบุญให้ค่ะ มีทำบุญให้
เพราะว่าเขาก็มีมาบอกเหมือนกันว่าเขาอยากกินอะไร
ครับ ทีนี้เนี่ยคำถามคำถามเดิม
รู้ประวัติความเป็นมาของห้องไหม?

ไม่ได้เช็คไม่ได้สืบสาวเราเรื่องอะไรเลย
เคยถามแม่บ้าน เคยถามแม่บ้านค่ะแต่เขาเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ด้วยความที่แบบแม่บ้านเขาก็จะผลัดเปลี่ยน
เปลี่ยนไปแบบเป็นชุดชุดชุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเรื่องหนึ่งที่เราฟังมานะ
ไอ้การที่เราจะไปอยู่ในห้องกับสิ่งพวกนี้
จริงแล้วเนี่ยถ้าคุณพลอยคิดว่าเขามาคอยช่วยเรา
เขามาคอยดูแลเราอะไรอย่างนี้ก็ดี
แต่จริงแล้วความเป็นจริงไม่ดี

เพราะเขาเหมือนกับคอยดูด
ซึมพลังงานจากเราอะ

ที่เขามาเตือนบอกว่า

ครับ ภายในสามวันนี้ไม่งั้นจะตายโหงแล้วเราค้นพบว่าแบบ
วันที่สามเราก็ดื้อไปแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุจริง
เราเลยคิดว่าเขาก็คงไม่คิดร้ายกับเรามากหรอกมั
อะไรอย่างเงี้ย แล้วผลสุดท้ายย้ายออกเพราะ ย้ายออกเพราะ
เปลี่ยนที่ทำงานค่ะย้ายสถานที่
ก็เลยย้ายไปด้วย ตอนย้ายออกได้คุยได้บอกอะไรกับเขาไหมฮะ
บอกนะคะบอกบอกว่าแบบย้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณ
อ่า ครับ แต่ก็ไม่มีเอฟเฟคอะไรตามมา ค่ะ ก็เขา
ไม่มีค่ะพี่แจ๊ค อ๋อโอ้โหเฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวทั้งสองเรื่องเลยฮะ
ทั้งเรื่องหอพักแล้วก็เรื่องคอนโดกับเรื่องของจำใจอยู่
ผมเข้าใจคำนี้นะ คือการที่จะเข้าไปอยู่แล้วอะ
บางทีมันติดสัญญา การที่จะย้ายออกหรือว่าการที่จะเปลี่ยนห้องอะไรพวกนี้
มันทำได้ค่อนข้างที่จะยาก เออนะครับเอาละฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณพลอยนะ
พี่แจ๊ค ขอบพระคุณมากคุณพลอยสำหรับคืนนี้ เรื่องน่ากลัวมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณพลอยครับ
ในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเราก็จะมีการติดต่อกลับไปเพื่อเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและนี่คือทั้งหมดของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามด้วยเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน
กับพวกเราทีมงานสถานีผีดุครับและวันนี้ผมแจ๊ควัชรพลสุดใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
คืนนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณทอย ครับ ขอบคุณมากค่ะ